หลายคนเนี่ยก็อยากจะไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณและหลังจากวันที่จะมีพิธีคืนพรุ่งนี้แล้วเนี่ยวันที่สามสิบก็จะมีการ
ลอยอังคารต่อด้วยอยู่ที่จังหวัดหนองคายเพราะฉะนั้นตอนนี้ประชาชนหลายคนก็เลยแห่ไปที่พระธาตุกลางน้ำนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจะมีการนำเท่าอาถิของหลวงพ่อคูณไปลอยที่นั่น
ทำให้มีคนเนี่ยแห่แหนกันไปมากขึ้นกว่าเดิม สามถึงสี่ เท่าตัวค่ะ
ที่บริเวณแม่น้ำโขงชุมชนวัดธาตุจังหวัดน้องคายตอนนี้ค่ะ
ประชาชนกำลังแห่มาสักการะพระธาตุกลางน้ำกันอย่างคึกคัก
หลังจากที่มีการประกาศบอกว่า
จะมีการนำอัฐิพระเทพวิทยาคมหรืออัฐิหลวงพ่อคูณ
มาประกอบพิธีลอยอังคารที่แม่น้ำโขงแห่งนี้ค่ะ
ก็ยิ่งทำให้ประชาชนนี้นะคะแห่แหนกันมามากขึ้นจากเดิมเนี่ย สามสี่ เท่า
ถึงขั้นที่ว่าบางคนมาจากต่างจังหวัดแล้วก็โทรมาจองคิวเรือเอาไว้ล่วงหน้าเลย
เพราะว่าเรือเขาก็ต้องมีจำนวนจำกัดมีเป็นรอบใช่ไหม
แต่ถ้าไม่อยากพลาดก็ต้องโทรจองกันก่อนล่ะค่ะ ครับ
โดยพระธาตุแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอีสาน
เขาเชื่อกันว่าถ้าหากขอสิ่งใดแล้วก็จะสมปรารถนา
คนที่มาขอส่วนใหญ่ค่ะก็จะขอเรื่องการค้าขายธุรกิจการงานให้สำเร็จให้ร่ำรวย
บ้างก็ขอให้ตัวเองและญาติพี่น้องหายป่วย ครับ
หลายคนสุขสมหวังกันไปก็นำพวงมาลัยดอกไม้น้ำอบ
มากราบไหว้มาแก้บนค่ะเหมือนเป็นการสำเร็จอย่างที่ต้องการ
แล้วก็มากราบไหว้บอกท่านนิดนึงว่าเราได้สิ่งที่ต้องการแล้ว
ซึ่งตอนนี้นะคะว่ากันว่ามีประชาชนได้จองเรือเอาไว้
เพื่อที่จะไปสักการะพระธาตุรวมถึงลอยอัฐิยาวต่อเนื่อง
จนคิวถึงวันที่สามสิบมกราคมแล้วค่ะ
ซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่จะมีพิธีลอยอังคารเท่าอาทิตหลวงพ่อคูณนั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะคะยิ่งช่วงนี้ถือว่ามีการไว้อะไรหลวงพ่อคูณด้วย
ประชาชนที่เป็นลูกศิษย์คนที่เคารพสัทธาเนี่ย
ก็อยากจะไปร่วมพิธีอยากเป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใครที่อยากจะไปร่วมนี่คุณผู้ชมก็อาจจะต้องรีบติดต่อหน่อย
เพราะว่าเรือเขาก็จะมีจำนวนจำกัดมีรอบมีเที่ยวของเขาไปนะคะ
แต่สำคัญที่สุดก็คือว่าการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดในที่ที่เราจะไป
เหมือนกับเป็นการแสดงความเคารพสถานที่นั้นด้วยนะคะ